บุรีรำแบงค์ปลอมระบาดนะคะคุณผู้ชมทีนี้แบงค์ปลอมเนี่ยจะมาถึงมือเราเราท่านท่าน
ได้ยังไงมันก็มีวิธีการของมิจฉาชีพอย่างรายนี้ค่ะคุณป้าท่านนี้เป็นแม่ค้าขายกล้วย
แขกค่ะแล้วก็มิจฉาชีพเนี่ยเอาแบงค์ปลอมมาทำทีเป็นขอแลกเงินนะหลังจากนั้นเนี่ย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีแต่ว่าคุณป้าใจเด็ดมาก
พอรู้ตัวว่าโดนหลอกกระโดดเกาะมอเตอร์ไซค์คนร้ายเลยค่ะ
ไม่ให้หนีไปนะฮะตัวเธอเนี่ยครูดไปกับพื้นถนนเลย
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะใจเด็ดจริงคุณป้านะคะ
คุณป้าท่านนี้นะคะก็คือนางไข่นะคะสิงเล็กอายุหกสิบสองค่ะ
ขายกล้วยแขกขนมไข่เต่าเล่าให้ฟังบอกเมื่อตอนบ่ายสองโมงครึ่งของสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย
มีผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดง
มาขอแลกแบงค์ย่อยพันหนึ่งนะคะป้าก็หยิบแบงค์ห้าร้อยใบหนึ่ง
แล้วก็แบงค์ร้อยอีกห้าใบไปให้แต่ผู้ชายคนนี้กลับยื่นแบงค์๒๐
และยังเป็นแบงค์ปลอมด้วยใส่มือป้าก็ไม่ใช่แล้วล่ะนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์จะหนีค่ะป้าเห็นนะคะก็เลยตะโกนให้คนช่วย
ตะโกนไปด้วยเกาะท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายไปด้วยค่ะ
คนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ยอมหยุดนะคะก็ถูลู่ถูกังไปกับรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้าย
ป้าก็บาดเจ็บสินะฮะ เนี่ยค่ะสุดท้ายคนร้ายไปได้แต่ทิ้งรองเท้าไว้ข้างหนึ่งค่ะ
ฉันก็ทำความสะอาดร้านอยู่เพราะว่าน้องนุ่งน่ะกลับไปหมดแล้ว
ที่มันมาถามว่ายาย

นี่ไป ยายพอมีเงินให้ผมแหลกจักพันไหม
ที่นี่ตังค์ฉันมันมีใบห้าร้อยน่ะหนึ่งใบ แล้วก็ใบร้อยน่ะห้าใบ
ฉันก็เลยยื่นให้มันแต่มันยังไม่ยื่นให้ฉันนะไอ้นายนับดูได้มันครบไหมลูก
ฉันบอกมันอย่างนี้ที่พอเตะมันจับมันไม่นับนะ
มันก็เอาไอ้ในมือมันมาใส่มือยายแต่มันกำให้ยังไง
พอยายขี้แล้วมันก็ตั้งปลอมคนเอาตั้งปลอมมาแลก
ยายช่วยด้วยช่วยด้วยฉันก็เลยเรียกเจ้าของร้านก็วิ่งออกมา
มันก็ไปถึงฉันล่มดึงไอ้เนี่ยดึงไอ้ท้ายรถมานี่น่ะ
รถมันก็ว่อนที่นี่รองเท้ามันไปรุดอยู่ตรงนั้น
โอ้โหแสบมากจริงนะคะวิธีการของคนร้ายนะคะ
คุณยายคุณป้าเนี่ยบอกว่ายังตกใจเลยนะคะ
พันหนึ่งเนี่ยขอให้คนร้ายเอาเงินมาคืนเถอะหายากมากนะคะ
ขายกล้วยแขกขายขนมไข่เนี่ยนะคะ แล้วแบงค์ยี่สิบที่ให้มา
ก็ปลอมอีก ก็ปลอมด้วยก็เตือนเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้า
แถวนั้นนะคะขอให้ระมัดระวังตัวสังเกตแบงค์ลูกค้าที่เอามาซื้อของด้วย
แล้วถ้าคนแปลกหน้ามามาอีหลอบนี้นะคะทำทีมาขอแลกแบงค์ระวังให้ดีค่ะ

ก็จะพยายามดูแบงค์ให้ให้ดีกว่าเดิมยิ่งขึ้น
และจะสำรวจให้ดีกว่าเดิมนะคะ กลัวแล้วกลัวที่นี่ก็ต้องระวัง
ที่นี่ต้องรู้แต่ว่าคนที่มาก็ต้องสังเกตคนที่ผ่านไปผ่านมา
คนที่แปลกหน้า ให้สังเกตแบบไหนมีวิธีการสังเกตยังไง
ต้องสังเกตแบ่งยังจ้ะ ตำรวจก็หาเบาะแสนะคะ
สพนังรองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าขี่ผ่าน
ขี่รถผ่านไปทางอำเภอชำนิค่ะตอนนี้ก็กำลังตามตัวคนร้ายรายนี้
มาดำเนินคดีค่ะ ขอให้จับได้เร็วนะฮะ